เหตุการณ์นี้ตัวเล็กนิดเดียวจริงค่ะ

ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายนะครับ
เพื่อนบ้านทนไม่ไหวจนต้องแจ้งตำรวจ
สภาพน้องลองดูดีคุณผู้ชม

โซ่นี้เนี่ยนอกจากจะเอาไว้ล่ามน้องแล้วนะคะ

เพื่อนบ้านบอกทนไม่ไหวจริงเนี่ยนี่เห็นที่เจ้าหน้าที่ถืออยู่ในมือใช่ไหมคะ
โซ่อยู่มือขวาไม้แขวนเสื้ออยู่มือซ้ายของที่เอาไว้ใช้ทำร้ายร่างกายน้องค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
วันนี้มีคุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาเพื่อเด็กและสตรี
มีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมแล้วก็ตำรวจสภคลองสิบสองลงพื้นที่ค่ะ
เขาบอกว่าเพื่อนบ้านเห็นเป็นประจำเลย
คือเด็กคนนี้จะถูกล่ามไว้หน้าบ้านโดนเอาพ่อเลี้ยงเอาโซ่ฟาด
แล้วน้องนี่นะไม่ได้เรียนหนังสือ
บางครั้งถูกให้อดข้าวจนหิวโซต้องเดินไปขอข้าวชาวบ้านกินนะคะ
ตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นโอ้โหดูแผลนี่เด็กห้าขวบนะสิ่งที่เขาต้องเจอ
ร่างเลยค่ะเป็นแผลถูกตีหลายแห่งมาก
ถามน้องว่าโดนอะไรมาลูกตามภาษาเด็กอะค่ะเขาตอบถูกพ่อตี
เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าแม่ของน้องเนี่ยก็คือ มีแฟนคนก่อนหน้า
แล้วก็มีลูกด้วยกันก็คือน้องคนนี้แหละหลังจากนั้นก็เลิกรากัน
แล้วก็มาอยู่กินกับนายเล็กเป็นอดีตพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าช่วงโควิดเนี่ยทำให้เขาถูกเลิกจ้าง
เขาก็เลยต้องอยู่ดูแลลูกลูกเล็กวัย๖เดือนของตัวเองที่เพิ่งเกิด
แล้วก็เนี่ยลูกติดก็คือเด็กผู้ชายคนนี้วัยห้าขวบอะค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ส่งตัวเด็กไปตรวจร่างกายแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าแม่รู้เรื่องไหมแต่ถ้าอยู่ด้วยกันทุกวัน
แล้วถูกล่ามหน้าบ้านเอาโซ่ตีแบบนี้เนี่ย
แต่ก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีขอบคุณเพื่อนบ้านนะ
ที่ไม่นิ่งเฉยแล้วก็ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่